ช่วงนี้มาเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ทำงานกับเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรนะฮะ
มีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งทำงานเป็นลูกจ้างของตลาดอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
กำลังจะทำการบดเนื้อแต่ว่านิ้วไปติดในเครื่องบดพอดี
เขาก็มีสตินะฮะไปปิดสวิตช์ได้แต่ว่านิ้วชี้เขาเข้าไปแล้วคุณผู้ชมนะฮะ
โดนแบบบดเข้าไปแล้วเป็นแผลฉีกขาดนิ้วชี้ขวาเนี่ยแตกด้วยนะครับ
ก็เป็นสภาพของผู้ที่ประสบเหตุก็คือนายจักรพันธ์อินทะพิเชษนะฮะ
อายุห้าสิบห้าปีนะครับเป็นลูกจ้างของร้านขายของที่ตลาดสดสวนมะม่วงนะฮะ
ตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจันทบุรีซึ่งก็นิ้วเนี่ยถูกดูดเข้าไปในเครื่องบด
กระดูกนิ้วแตกมีแผลฉีกขาดทางด้านของกู้ภัยก็ต้องใช้
ประแจนะฮะถอดน็อตของเครื่องบดออกก่อนจะเคลื่อนย้ายผู้เจ็บเนี่ยส่งโรง
พยาบาลพระปกเกล้าเพื่อผ่าเอาเครื่องบดออกนะโดยใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาที
ก็สามารถช่วยเอามือออกมาได้นะฮะก็สำเร็จนะครับจากการสอบถามนะฮะ
นายจักรพันธ์เนี่ยบอกว่า ขณะที่กำลังใช้เครื่องบดพริกอยู่เนี่ย
จังหวะที่นิ้วมือเขาไปเคลียร์พริกเกิดพลาดแล้วก็ถูกดูดเข้าไปติดเครื่องบด
จนถูกแกนของแท่นเหล็กบดนิ้วติดอยู่กับเครื่องเขาก็เลยเอื้อมมือไปบิดสวิตช์ได้ได้ทัน
ก่อนที่จะเอามือเข้าไปทั้งมือเนี่ยนะฮะสุดท้ายก็ตะโกนเรียกเพื่อนร่วมงานช่วยโทรแจ้งกู้ภัยกับนายจ้าง
แล้วก็ไปช่วยเหลือกันได้สุดท้ายก็บาดเจ็บที่บริเวณนิ้วเท่านั้น
ไม่ได้ถูกดูดเข้าไปทั้งมือก็ถือว่าไม่ได้หนักมากนะครับ